คุณผู้ชมค่ะเรื่องของงานบุญยังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปกันที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ตอนนี้ที่จังหวัดกาลสินชาวบ้านเขาเริ่มที่จะมีการคัดแยกรวงข้าวแล้ว
สร้างปราสาทรวงข้าวค่ะ
ซึ่งจะเตรียมใช้ในพิธีประเพณีบุญบายศรีสู่ขวัญข้าว
คูณลานสืบสารตำนานพระแม่โพศพในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเหนืออำเภอเมืองกาลสินนะคะ
ก็เนี่ยค่ะพากันนั่งล้อมวงแบบนี้
กำลังช่วยกันคัดแยกรวงข้าวที่ชาวบ้านต้อนแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ย
นำมามอบให้กับทางวัดเสวดวันวนารามนะคะ
โดยจะมีการเลือกรวงข้าวที่เมล็ดข้าวงามน้ำหนักดี
แล้วมามัดรวมกันเป็นกำแบบนี้
วางรวมกันไว้เพื่อใช้ตกแต่งสร้างปราสาทข้าวสูงกว่ายี่สิบเมตรค่ะ

ตรใหญ่โตมากเดี๋ยวเราจะให้ดูโครงสร้างไว้ด้วยนะคะ
พระสงฆ์กับผู้ชายที่กำลังช่วยกันทำโครงสร้างของปราสาทข้าว
ก็มีการตกแต่งโดยรอบอยู่มองภาพกว้างยี่สิบเมตร
โอ้โหความสูงนะสูงอยู่นะและความกว้างใหญ่เนี่ยโอ้โห
นี่ดูดิดูดิใหญ่มากคุณค่ะจะต้องเป็นปราสาทข้าวที่ยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ
ขนาดแค่โครงนะเนี่ยใช่แล้วค่ะต้องใช้เวลาในการทำเยอะ
ส่วนตัวประสาทข้าวเนี่ยพร้อมกับรวงข้าวเนี่ยก็จะเริ่มลงมือตกแต่งคาดว่า
น่าจะในช่วงสัปดาห์หน้าน่าจะได้ดำเนินการแล้วล่ะ
โดยการก่อสร้างประสาทข้าวของพระสงฆ์และชาวบ้านต้อนเนี่ยนะครับ
ปีนี้เริ่มสร้างช้ากว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ขณะนี้ก็ได้ประมาณร้อยละสิบห้าเท่านั้นเองนะคะ
อย่างไรก็ตามคาดว่าน่าจะเสร็จทันงานประเพณีบุญบายสีสู่ขวัญข้าวคูณลาน
สืบสารตำนานพระแม่โพศพจังหวัดกาลสินประจำปี สองพันห้าร้อย
ในระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสองกุมภาพันธ์อย่างแน่นอน
สำหรับประเพณีนี้เป็นประเพณีหนึ่งในประเพณีฮีดสิบสองของชาวอีสาน
ที่เขาจะจัดขึ้นในเดือนยี่หรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้นะคะ
ก็จะมีการทำบุญตักบาทเลี้ยงพระปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ชาวนาลานข้าวนะคะ
เมื่อเสร็จพิธีทำบุญลานข้าวแล้ว
ชาวบ้านก็จะขนข้าวใส่ยุ้งแล้วก็เชิญขวัญข้าวก็คือพระแม่โพศพไปยังยุ้งข้าวนะคะ
และก็ทำพิธีสู่ขวัญข้าวเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองทำแบบนี้เป็นประจำทุกปี
เป็นประเพณีงานบุญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณเลยจริง
ประเพณีงานบุญที่ยิ่งใหญ่เลยนะโอ้โหแล้วนี่เขาข้าวเยอะมาก เยอะมาก
คุณคิดดูนะว่าปราสาทข้าวขนาดสูง๒๐เมตรและความกว้างขนาดนี้
ต้องใช้ข้าวเป็นจำนวนเยอะมากเพราะว่าจริงแล้วข้าวก็เป็นอาชีพหลักของคนในพื้นที่อยู่แล้วด้วย